ดูประเด็นยัดยาเสพติดกันต่อนะคะนี่เราต่อเนื่อง

ตำรวจมาต่อที่เรื่องตำรวจคลิปยัดยา

ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสามชุดเลยนะคะ
ร่วมกันที่จะสืบสวนหาความจริงในเรื่องนี้
ซึ่งทางเจ้าตัวตำรวจเองเขาก็ยังยืนยันอยู่ว่าเขาไม่ได้ยัดยา
เขาปฏิบัติหน้าที่จริงมาดูความคืบหน้ากันค่ะ

ผู้กำกับการตำรวจภูทรตะโหมดจังหวัดพัทธลุง
ได้เรียกประชุมตำรวจทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ในการคลี่คลายปมข้อสงสัย
กรณีที่มีคนถ่ายคลิปโพสต์ลงโซเชียล
อ้างว่าถูกตำรวจยัดยาเสพติด
ต้องเร่งคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุด
เพราะเป็นคดีที่เป็นความสนใจของประชาชน
ตอนนี้มีการบูรณาการร่วมกันสามฝ่าย
เพื่อเร่งสอบสวนหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้

ส่วนของคดีนะคะความคืบหน้าล่าสุด

แล้วก็เพื่อนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทไฟแนนซ์

หลังจากที่ตำรวจคนนี้เนี่ยเดินทางมาแจ้งความบ่ายเมื่อวานนี้

ว่าไม่ได้ยัดยาเสพติดตามที่ถูกกล่าวหาเลย ในส่วนของการตรวจสอบกล้องวงจรปิดและภาพจากคลิปของเจ้าหน้าที่ ก็ไม่ปรากฏว่ามีการยัดยาเสพติดตามที่ถูกกล่าวอ้างด้วยนะคะ พันตำรวจเอกเคียงศักดิ์ก็บอกว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะเรียกตัว

ซึ่งเจ้าหน้าที่รู้ชื่อหมดแล้วว่าเป็นใครบ้าง

เพื่อทำการสอบสวนหาข้อเท็จจริงอยู่ค่ะ

เบื้องต้นก็พบว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย

โดยจะขอเวลาเจ้าหน้าที่ทำงานระยะหนึ่งก่อนนะคะ
ในการที่จะคลี่ปมข้อสงสัยเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้น
ถ้ามีความกระจ่างอย่างไรเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงเอง